คุณลุงอายุหกสิบปีที่ผมโปรยไปเมื่อกี้นะครับ

แมลงหนอนไต่ออกหู

ไปหาหมอหลายโรงพยาบาลแล้ว

เดี๋ยวเรานำยาหยอดกัน ไม่ใช่

ยอดต้องสิขึ้นดอกคน นาทีเดียว นั่น อืมขึ้น

จับสำลี เออจับสำลีล่ะ เออ ขอขอ
ออกมาแล้วตัวหนึ่ง อะไรอะนะ คุณลุงสมยงครับคุณลุงสมยงประจันศรีท่านอายุหกสิบปีกับครอบครัวบอกมาช่วยหน่อยเถอะมาช่วยหน่อยทุกข์ใจที่สุดแล้วอืม ค่ะ
ปวดหูปวดมาโอ้โหปวดมานานคือมีชาวบ้านนะครับเป็นหมอชาวบ้าน
กำลังเอาน้ำหยอดเข้าไปในหูนะครับลุงสมยงแล้วก็ใช้สำลีแห่เข้า
ไปแล้วมันก็มีแมลงตัวเล็กไต่ออกมาไม่รู้ตัวอะไร
ครับเคยเอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญดูเนี่ยเขาบอกว่ามันมีขาแมลงที่มีเศษดิน
ติดอยู่จึงเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของศัยศาสตร์ครับ
น่าจะเป็นเรื่องของศัยศาสตร์นี่เหรอแมลงที่ออกจากหู
เฮ้ยนี่มันลูกตะขาบเปล่าเนี่ยมันหางตะขาบนะเนี่ย
นี่แหละครับก็เลยอยากให้หมอปลาช่วย จึงไปคุยกับนะครับ
ผู้สื่อข่าวไปคุยกับลุงสมยงแหละที่บ้านที่ตะบนสำโรงอำเภอนาเชือก
จังหวัดมหาสารคามเล่าบอกว่าตอนอายุยี่สิบนะครับ
เคยไปนอนที่ทุ่งนาจากนั้นก็เริ่มปวดหู
จึงไปรักษาที่มันจาคีรีนะครับอาการปวดหูไม่หายนะครับ
คือหายบ้างแต่หายไม่ขาดอะกระทั่งอายุสี่สิบจากอายุยี่สิบนะ
สิบปีถัดมานะครับนอนตะแคงไม่ได้แล้วนักข่าวเอ้ย
จนมากระทั่งทนมาเมื่อกุมภาปีที่แล้วเนี่ยหกห้าเนี่ย
มันเหมือนมีอะไรชอนชัยอยู่ในหูหาหมอตั้งหลายโรงพยาบาล
ก็ไปเจอแมลงอยู่ในหูก็เลยดึงออกมาแต่อาการปวดหูก็ไม่หาย

ใช่แล้วอย่า ทำเด็ดขาดนะคุณผู้ชมนะ เฮ้ย

เหมือนกับแม่แมลงมันโดนยาแล้วมันดิ้นมั้ง

คิดว่าน่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับพญาติไหม
อยากจะให้หมอปลาเพราะหาหมอ

เชื่อว่าเป็นของธรรมชาติเหมือนพญาติในท้องครับ
ไม่เชื่อว่าเป็นเวทมนต์ไม่เชื่อว่าเป็นศัยศาสตร์อะไรครับ
ผมเชื่อว่าเป็นโรคธรรมดาของไอ้
เหมือนพญาติในตัวตึกในกระเพาะลำไส้ครับ

ลุงอยากให้ช่วยเหลืออะไรครับ อยากให้ช่วย

หมอปลาผมคิดว่าหมอปลาคงจะช่วยได้
เพราะว่าแกคงมีวิชาอาคมสะดอก
คุณตาจะเชื่อหมอปลายังไงอะ
หมอปลาเขียนสะดอกได้รับ

อย่างนั้นครับ

คือ หมอปลาถ้าพูดกันตรงคือหมอผีแหละ
ขนาดหมอผียังบอกว่าคุณลุงไปหาหมอวิทย์ให้สุดก่อน
คือไปหาหมอทางวิทยาศาสตร์ให้สุดก่อน
นี่ขนาดหมอปลายังบอกแบบนี้เลย
หากอาการยังไม่ดีเดี๋ยวจะไปดูให้
ว่ามันเกี่ยวกับศัยศาสตร์หรือเปล่าอย่างที่สงสัย
เอาคุณผู้ชมมาดูวิทยาศาสตร์เลยคราวนี้
รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรสักจรัสชัยศรีหรือว่าหมอหมูนะ

เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธระบุว่า
แมลงเข้าหูเนี่ยมันจะมีอาการเจ็บอักเสบ
บางคนถึงขั้นติดเชื้อในช่องหู
คือแมลงเนี่ยส่วนใหญ่ที่มันเข้าหูเนี่ยขามันจะคมคุณผู้ชม
แล้วมันจะมีเงี่ยงมีแง่งมันก็จะไปบาดอยู่ข้างในใช่ไหม
แล้วบางทีมันก็เกิดนี่แหละหนองได้
ส่วนอาการหลังจากแมลงเข้าหูนะครับ
ไม่นานเนี่ยอาการของนายสมยงเนี่ยค่อนข้างแปลก
คุณหมอวิเคราะห์นะครับเพราะมันต่อเนื่องหลายปีเป็นยี่สิบปีนะ ใช่
แล้วพอแบบตรวจไม่เจอมันก็แปลกไง
พี่เบิร์ตแต่ว่าเวลาที่เราได้ยินนะแล้วบางคนจำจากเพลง
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
สำลีมาปั่นแมลง ยิ่งเข้าไป ลึกครับ อันนั้นคันหูใช่ไหมเออ ถูกต้อง ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีการ ทำยังไงน้ำแข็งถ้าวิธีการ
คือเขาบอกว่าให้เราเอียงแล้วเอาหูสมมติเอ่อแมลงเข้าหู ข้างนี้ใช่ไหม อะ ไปเข้าหู นี่อะ
เอาหูข้างนี้ขึ้น อ่าแล้วก็หยดเอ่อน้ำมันมะกอก เอาขึ้น
เบบี้ออยหรืออะไรอย่างนี้ค่ะเข้าไป

พอมันตายเสร็จแล้วปุ๊บอะนะเอียงเอียง
มันก็จะหล่นลงมา ใช่แล้วก็แบบ ให้มันหล่นออกมา เออเขาบอกให้ใช้วิธีการแบบนี้ อ่า
คันหูของจ๊ะนั่นวิธีหนึ่ง นะแต่ว่าปวดหูแมลงเข้าเอาอะไรแยงไม่ได้นะ ค่ะ
ใช่ สัญชาตญาณของแมลงอะพอมีอะไรเข้าไปลุกลานมันมันมุดเข้าใน มุด เข้าในยิ่งหนี ยิ่ง หนีเข้าไปอ่า
ใช่ไหมดอมมันจะมุดเข้าไปข้างในเรื่อยใช่ไหม มันก็จะหาที่แคบๆมุดลงไป
เดี๋ยวจะเข้าไปที่หูชั้นในแล้วเดี๋ยวจะเป็นอะไรมากไปกว่านี้
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสำลีคัตเติ้ลบัตรไม้แค่หูไม่ต้องใช้เลยนะคะ
ใช้ทำความสะอาดเฉยนะครับ